คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูความน่ารักของเด็กหน่อยนะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเสาร์เนี่ยเป็นวันเด็กแห่งชาติใช่ไหม
หลายคนก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวทำให้ตัวเองเป็นเด็กลง
เพราะว่าเวลาเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราก็จะดูว่าเป็นเด็กตลอดเวลา
เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูแฟชั่นของเด็กหน่อยว่า
ยุคนี้เขามีแฟชั่นการแต่งตัวแบบไหนกัน
แฟชั่นยุคนี้ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วเหรอคะ
สั้นข้างยาวข้างกันไปเลยแบบนี้
เป็นแฟชั่นบรรลือโลกมาก

แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะมาก
อาจจะด้วยความที่สงสัยในแฟชั่นของน้องเขาอะ
น้องเขาไม่รู้ว่าเอาไอเดียแบบนี้มาจากไหน

ว่ากางเกงข้างนึงมันสั้นข้างหนึ่งมันยาว
หรือว่ามันจะเหมาะกับประเทศไทยของเรา
อากาศบ้านเราตอนนี้คือจะร้อนหรือหนาวดี
ถ้าร้อนก็ใส่ขาสั้นถ้าหนาวก็ใส่ขายาว
ก็เลยสั้นข้างยาวข้างไปเลยอะไรแบบนี้

เป็นแฟชั่นแล้วกันเป็นควันหลงวันเด็ก
ที่ไม่น่าจะมีใครทำตามแล้วก็ไม่รู้ว่า

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ประกาศตามกลับบ้านแล้วนะคะ

ไม่แน่ใจว่าหันหลังหนีทำไม
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีส่วนใหญ่ก็จะมาตั้งคำถามกันนะคุณ
อย่างเช่นดีเนี่ยโลกไม่จำมันต้องแบบนี้แล้ว
แล้วแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนอะน้องมันก็ดีนะคุณนะ

ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะขากลับระวังด้วยเด้อ
บางคนก็บอกว่าน่ารักอีกแบบหนึ่งได้ฟิลนะคะ
ตัดขากางเกงเพื่องานนี้กลับบ้านนะ โดนแม่ตัดค่าขนมแน่นอน
ไม่เหลือนะกลับไปไม้เรียวก้านมะยมแน่
ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะมาแซวกันแบบนี้นะคะ
น่ารักดีคุณเดี๋ยววันหลังลองให้คุณชนะใส่ดู
กางเกงตัวนี้มันเป็นแฟชั่นในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของเราแบบนี้
เป็นควันหลงวันเด็กน่ารักเดี๋ยวลองดูว่า
ถ้าตัดขางเกงคุณชนะข้างหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะทำยังไง?
โอ้โหมันจะดูไม่จืดเลยที
มันดูได้น้องเขายังใส่แล้วดูแบบมีสไตล์เลย
เวลาเสื้อผู้หญิงเขายังมีข้างหนึ่งมีแขนข้างหนึ่งไม่มี
แขนเลย สั้นยาวเบี่ยงไหล่บ้าง

เอาจริงมันก็ลุยสถานการณ์ได้หลายแบบ
ดิฉันบอกแล้วมันต้อนรับอากาศช่วงนี้
ใช่คือถ้าเกิดว่าแถวบ้านน้ำท่วมแล้วก็เดินเขย่งกับ เราก็กระโดดขาเดียว

หนาวก็นี่ไงก็เข้าเอาข้างที่มีขายาวเดินเอา
แล้วอีกขาสั้นอะ ก็พับเอาไว้

นั่นน่ะสิมีอยู่สองอย่างตัดกางเกงให้กับตัดเงินไปเลย